อุบลราชธานียังจมน้ำครับ บ้านมิดหลังคากันฮะ ค่ะ อืม
นี่คือภาพที่ ผู้โดยสารนั่งเครื่องบิน
แล้วเขาจะไปลงที่สนามบินอุบลราชธานี
เขาถ่ายเอาไว้ครับ ไม่เห็นพื้นดินเลยไม่เห็นพื้นดินเลยนะ
คุณนัทพงศ์ ไม่เห็นพื้นดินไม่เห็นร่องน้ำ อืม
เห็นเป็นน้ำปื้นไปหมดเลยครับคุณผู้ชมครับ
นี่คือความทุกข์ระทมที่ยังอยู่ที่อุบลราชธานีฮะ นี่แหละครับ
น้ำท่วมหนักที่สุดวารินครับ วารินชำราบมีฝนตกต่อเนื่องทุกวัน
ระดับน้ำท่วมสูงมิดหลังคาครับหลายชุมชนจมน้ำเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ระดับน้ำไม่มีทีท่าว่าจะลดลงครับคุณผู้ชมที่ผมบอกเนี่ย
มิดหลังคาจริงไหม เนี่ยครับ นะฮะ มีแต่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
เนื่องจากน้ำมันมาจากพื้นที่อื่นคุณผู้ชมนะครับ
กำลังเนี่ย ของน้ำเนี่ยมันมามหาศาลมันไหลรวมกันที่อุบลราชธานี
คืออีสานเนี่ยครับอีสานใต้เนี่ยคุณผู้ชมฮะ น้ำมันจะมาไหลลงแม่น้ำมูล
แม่น้ำมูลอยู่ไหนอะอยู่อุบลราชธานีแล้วมันจะค่อยไหลระบายลงโขงไป
เขาบอกว่าถ้าเปรียบเทียบกับปี สองพันหกสิบสอง เนี่ยปีนี้หนักกว่า
เทศบาลนครอุบลราชธานีครับบอกว่าตอนนี้น้ำเอ่อท่วมแล้วในบางจุดนะ
เจ้าหน้าที่ระดมกระสอบทรายปิดกั้นป้องกันน้ำไหลเข้าท่วมอาคารร้านค้า
โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นี่ไม่เหลือนะครับโรงพยาบาลใหญ่ของอีสานตอนล่างเลย
หอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีเขาประมาณการบอกว่าน้ำท่วมปีนี้เนี่ยเสียหายทั้งระบบเศรษฐกิจนะ
ไม่น้อยกว่า ห้าพัน ล้านบาทนะครับขณะที่ความช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ทั่วถึง
ทำให้ร้านค้าหลายแห่งนะครับในจังหวัดอุบลรัชธานี
เขามีการทำแบบนี้นี่เซฟอุบลนะครับจัดแคมเปญนะจัดแคมเปญหักรายได้บางส่วนจากการขายสินค้าของเขาเนี่ย
สมทบทุนช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย อย่างร้านกาแฟนาบ นาบคาเฟ่
เขาจัดโปรโมชั่นครับทุกแก้วเอาห้าบาทมาเอาห้าบาทไปไหน
เอาห้าบาทไปไปช่วยคนน้ำท่วมอุบลฮะ แล้วร้านเจนหมูกระทะอะร้านเจนหมูกระทะหากทุกบิน
ทุกบินยี่สิบบาทนะครับเพื่อเอาไปช่วยผู้ประสบอุทกภัยฮะ
นั่นก็เป็นความพยายามในการที่จะ ช่วยเหลือกันในยามที่ตอนนี้ต้องบอกว่าวิกฤตจริงๆนะคะครับ
คือชาวบ้านตอนนี้ความเป็นอยู่เนี่ยต้องบอกว่าปรับตัวมากที่สุดเลยนะคะ
เพราะว่าน้ำท่วมยังคงต้องเป็นแบบนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ
สิ่งที่พอจะปลอบประโลมได้ก็คือต้องทำด้วยตัวเอง
ปอบประโลมตัวเองแล้วก็ปอบประโลมเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆกันด้วย

บนหลังคาบ้านเนี่ยถูกน้ำท่วมเกือบมิดแล้วค่ะ ร้องเพลงบนหลังคาบ้านให้กำลังใจแล้วมีแคปชั่นบอกว่าประชาชนร้องเพลงบนหลังคาบ้านให้กำลังใจประชาชนด้วยกัน ที่อำเภอ โอ้โฮ อื้อฮือ
วารินชำราบจังหวัดอุบล ปีนี้อุบล หนักจริงๆ นะคะ ฮะ
ในคลิปเนี่ยถ้าคุณผู้ชมมองไปเนี่ยทุกบ้าน
คือทุกหลังถูกน้ำท่วมมิดหลังคาหมดอะนะคะ
ไปไหนก็มีแต่เพื่อนร่วมทุกข์นะคะ
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ
บอกว่าขอบคุณพี่มาร้องเพลงแบบนี้อย่างน้อยก็สร้างกำลังใจให้กัน
บางคนก็บอกว่าขอบคุณชาวอุบลที่ไม่ท้อและสู้ไปด้วยกัน
ก็ขอให้กำลังใจกับทุกท่านนะคะ ครับ
โดยงานที่เกี่ยวข้องก็ตอนนี้ประชาชนก็เนี่ยค่ะ
อย่างที่เขาบอกว่าร้องเพลงบนหลังคาปลอบใจประชาชนด้วยกันเอง
อยากจะให้ช่วยเข้าไปดูให้สม่ำเสมอด้วยนะคะ